คุณผู้ชมคะมีเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนย่านการค้าอายุกว่าร้อยปีนะคะ
ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งระดมดับไฟกันอย่างเป็นการด่วน
แต่ว่าอุปสรรคมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นอาคารเก่าแก่ที่เป็นไม้
ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีมีร้านขายแก๊สอยู่ในนั้นนะคะ
ก็เป็นเชื้อเพลิง เหมือนได้ยินเสียงปุ๊บป๊ะปุ๊บป๊ะอยู่นะ ใช่
มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะด้วยเนี่ยได้ยินไหม
แล้วพื้นที่เกิดเหตุมันเป็นพื้นที่แคบอะค่ะ
ก็เป็นอุปสรรคในการเข้าไปดับเพลิงอีกนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมรถน้ำมากกว่าสิบคันเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิง
ที่ชุมชนย่านการค้าเก่าแก่ของคนสิงห์บุรีหรือว่าตลาดกลางอินบุรีนะคะ
อายุอนามเนี่ยป๊าเข้าไปกว่าร้อยปีแล้วค่ะตลาดนี้
ต้นเพลิงคิดว่าน่าจะมาจากร้านขายวัสดุก่อสร้างนะคะ
แล้วก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าส่วนใหญ่อาคารตรงนั้นเป็นอาคารไม้
แล้วก็มีร้านขายแก๊สอยู่ด้วยเขาบอกว่าเปลวไฟตอนนี้เนี่ย
สูงเทียบเท่าตึกสามชั้นแล้วอะค่ะ พื้นที่เกิดเหตุก็เป็นถนนแคบเท่านี้คุณผู้ชม
มันก็เลยเป็นอุปสรรคในการที่จะนำรถเข้าไปดับไฟนะคะ
เบื้องต้นมีการประสานรถดับเพลิงในพื้นที่และนอกพื้นที่มากกว่าสิบคันแล้วด้วยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นในตลาดประมาณสักทุ่มกว่าๆค่ะ
จากนั้นก็มีไฟไหม้เกิดขึ้นซึ่งระหว่างที่เกิดเหตุเนี่ย
เพราะดีตรงที่เป็นช่วงตลาดปิดแล้วก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงก็เร่งขนย้ายสิ่งของออกจากจุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกันนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวถ้าดับไฟกันได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอีกครั้ง
ตลาดกลางอินบุรีนี่เป็นตลาดสดนะคะจะเปิดขายช่วงเช้า
ก็จะมีผักผลไม้อาหารรอบเป็นชุมชนย่านการค้าเก่าแก่ของคนสิงห์บุรีในอำเภออินบุรีอะค่ะ
ภาพไฟไหม้แรงมากเลยนะ คือสูงเท่าตึกสามชั้นเปลวไฟนะคุณไม่ใช่ควัน
แล้วมีแต่ไม้ทั้งนั้นด้วยนะครับขอให้ควบคุมให้ได้โดยเร็วครับ